รถที่สวนทางมาก็เสียหลักตกดอยมีผู้บาด
เหตุนะคะโดยรถเนี่ยเป็นรถตู้จ้างเหมาสาธารณะตกลงไปบริเวณทาง
เจอผู้บาดเจ็บ สิบสาม คนด้วยกัน สองใน สิบสาม อาการสาหัสนะคะ
ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลฝาง
สอบถามหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวจากกรุงเทพมหานครค่ะ
ขึ้นไปเที่ยวที่เชียงใหม่ทางทัวร์เนี่ยเขามีการจัดรถตู้รับส่งเอาไว้ให้
และเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับการท่องเที่ยวแล้ว
ก็เลยเดินทางมาที่ดอยอ่างค้าง
ทีนี้จังหวะนั่งรถตู้มาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
มีรถเก๋งสวนทางกันและรถที่นั่งมาเนี่ยก็หลบเข้าข้างทาง
แต่ปรากฏว่าพอหลบเข้าข้างทางแล้วมันเสียหลักค่ะ
พลิกคว่ำลงไปเลยก็เลยมีผู้บาดเจ็บเนี่ยสิบสามคน
ในสิบสามคือคนขับเองนั่นแหละซี่โครงหักนะคะ
ขณะเดียวกันมีผู้บาดเจ็บ แปด คนที่รอดูอาการที่โรงพยาบาลฝาง
ล่าสุดค่ะในอำเภอฝางได้เข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บพร้อมกับให้กำลังใจ
แล้วก็มีการประสานการเยียวยาตามขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ
โดยเส้นทางไปแปลงสตรอเบอรี่บ้านนอนแลที่คณะนักท่องเที่ยวมุ่งหน้าไปเนี่ยเป็นทางคอนกรีตสองเลนแคบๆค่ะ
แล้วฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นหุบลงไป มีไหลทางเป็นดินเล็กน้อย ประกอบกับฝนตกด้วย หมอกก็หนาด้วย
พอหลบสวนทางกันทีก็มีสิทธิ์ที่จะไหลลงจากไหลทางแล้วก็ร่วงลงไปที่หุบขุบเดียได้